เราเริ่มกันที่ประเด็นทางด้านการเมืองก่อนเลยค่ะ
วันนี้นายกรัฐมนตรีก็มีภารกิจเยอะนะคะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
วันนี้ก็ไปมอบรางวัล
รางวัลงานดิจิทัลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ

วันนี้นายกรัฐมนตรีพูดหลายประเด็นน่าสนใจค่ะ
นายกบอกว่าตอนนี้รัฐบาลให้ความสำคัญ
กับการปรับตัวไปสู่การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล

ต้องมีการปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง
กับสถานการณ์โลกที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ซึ่งที่ผ่านมาการดำเนินการแล้วก็การเตรียมการต่าง

โดยเฉพาะเรื่องของแน่นอนนะคะว่าเหรียญมีสองด้าน
ด้านหนึ่งโลกดิจิทัลก็เป็นผลดีกับเรา
อีกด้านหนึ่งก็เป็นภัยที่มันแฝงมากับโลกดิจิทัลนะคะ
ซึ่งโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีบอกว่า
เฝ้าระวังข่าวปลอมข่าวลวงข่าวหลอก
ที่อาจจะกระทบกับประชาชน
แล้วก็ตามเพจต่างที่มีการหลอกขายของออนไลน์
หลอกลงทุนแชร์ลูกโซ่อย่างล่าสุดแม่มณี

ชิมช็อปใช้อย่างที่คุณสุภาษาราชวนคุยในหัวข้อไลน์ไป
เฟสสองมีคนก่อกวนไปสร้างโรบอตเข้ามา
แล้วเข้ามาเนี่ยลักษณะคือมาก่อกวน

สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้นะคะ
นายกรัฐมนตรีพูดมาถึงตอนนี้

ขอกำลังใจจากประชาชนในการทำงานหน่อย
เพราะตอนนี้ความเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นเบอร์หนึ่งด้านการบริหาร

ทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศ
นอกประเทศงานหนักเลยโดยเฉพาะสงครามการค้า
ที่เกิดขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน
ยักษ์ใหญ่มหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจสองประเทศ
ตอนนี้เขาเผชิญหน้ากันแล้วมันส่งผลกระทบมากับบ้านเราด้วย
โดยเฉพาะเรื่องของการไทย

จริงแล้วการทำงานของคณะรัฐมนตรีคณะรัฐบาลเนี่ย
นโยบายที่ออกมาทุกนโยบาย
ถูกใจคนเจ็ดสิบล้านคนทั่วประเทศเนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีนะคุณผู้ชม ผมเองก็ต้องการกำลังใจ นะ ยิ่งยิ่งมีปัญหาก็ยิ่งต้องทำนะปัญหาของประชาชนนี่นะผมก็ต้องเอามาแก้เอามาทำพร้อมกับสร้างความเข้าใจไปให้ได้ด้วยมันก็ยากนะการจะให้คนทั้งเจ็ดสิบล้านคนเข้าใจพร้อม
กันเนี่ยยากยากนะก็คงทุกประเทศคงยากเหมือนกันนั่นแหละ คุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีขอกำลังใจมาแบบนี้นะคะ
ใครอยากให้กำลังใจนายกรัฐมนตรี

ส่วนเราสองคนก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไร
ไม่คิดอะไรให้ใจไปเปล่านี่แหละ

นายกรัฐมนตรีเคยบอกว่าผมทำงานเต็มที่
ก็แสดงว่าท่านก็ทำเต็มที่ต่อไปนั่นแหละนะคะ
เอามาดูความเคลื่อนไหวที่รัฐสภากันหน่อยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของทั้งการเตรียมความพร้อม

ในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน
ตุลาคมถึงสี่พฤศจิกายน
ดูเรื่องของการรักษาความปลอดภัยกันหน่อย
เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องที่มันจะมาตรวจวัตถุระเบิด

ใช่ค่ะแล้วมีแต่ผู้นำระดับผู้นำในอาเซียนทั้งนั้นเลยนะคะ
วันนี้ที่อาคารรัฐสภาค่ะนายมงคลกิจสุขสินทรานนท์
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิลัยและฝ่ายค้านอิสระ
ในฐานะโฆษกคณะกรรมธิการทหารสภาพผู้แทนราษฎร

จากบริษัทในสหรัฐอเมริกา
ซึ่งนำมามอบให้กับรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เอาไปเวียงดูซิมันมีอะไรตรงไหนตรงไหนมันติ๊ด

นี่คือลักษณะการทำงานของเขาไม่ใช่เครื่องใหญ่นะไม่ใช่นะ

ไม่อันนี้เป็นเครื่องเล็กเอาไว้เดินไงคะ

ก็สะดวกดี มาสองเครื่องค่ะอันนี้มาสองเครื่องนะเอามาใช้ทดสอบก่อนนะ
ในการรักษาความปลอดภัยการประชุมผู้นำอาเซียนอย่างที่บอกไป
ในช่วงที่มีการทดสอบ
ของจริงเนี่ยนะ ของจริงใส่ถุงซิปล็อกเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ที่เขารูดเนี่ยนะ
ใส่ถุงซิปล็อกเอาเข้ามาในอาคารรัฐสภาและเอามาที่จุดไหน

เต้แกขออนุญาตใครหรือยัง

เขายืนยันว่าหน่วยงานนี้เอาระเบิดมาให้เขาได้

อันนี้มันไม่ระเบิดแน่นอนอันนี้เป็นการยืนยันของเขานะคะ
แล้วเอามาไว้ที่จุดห้องพักฝ่ายค้านอิสระ
จุดนี้มันอยู่ตรงไหนอยู่ใต้ห้องประชุมอาคารรัฐสภาเลย
เอามาวางแบบนั้นเพื่อทดสอบเครื่องตรวจที่รับมอบของของรัฐสภา
ปรากฏว่าเครื่องมันไม่ตรวจสอบวัตถุที่เอาเข้ามา
พี่เต้คนนี้ก็เลยระบุว่าเห็นไหมที่ผ่านมาประเทศไทย
ไม่เคยมีเครื่องตรวจวัตถุระเบิดที่มีประสิทธิภาพ
เป็นกรณีเลยนะที่ใช้การไม่ได้
และตัวเองก็ยังทราบข่าวจากฝ่ายความมั่นคงด้วย
อันนี้บอกเป็นห่วงมากมีผู้ก่อการร้าย
อันยังเป็นการข่าวนะคะมีผู้ก่อการร้ายประมาณหนึ่งร้อยคน
เข้ามาในพื้นที่กรุงเทพซึ่งพี่เต้บอกเป็นห่วงเรื่องนี้
แล้วก็เป็นความกังวลด้วยถ้าในอนาคตประเทศไทย
ไม่มีเครื่องตรวจวัตถุระเบิดที่มีประสิทธิภาพ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่จะดูว่าเครื่องไหนมันมีประสิทธิภาพ
ทดสอบมันก็ต้องทดสอบให้เห็นกันจัด
ทดสอบด้วยวัตถุระเบิดจริง
เอ้าเรื่องที่เกิดขึ้นก็มีการตั้งคำถามกันเยอะนะคะว่า

เอาระเบิดจริงเข้ามาที่สำคัญแบบนี้นะคะ
เรื่องนี้ร้อนถึงประธานสภาพผู้แทนราชดร

คุณชวนหลีกภัยได้มีการเรียกฝ่ายรักษาความปลอดภัยของรัฐสภา

แล้วให้คุณหมอสุกิตอัตโธปกรณ์

ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาประธานสภาพผู้แทนราษฎร

เรื่องนี้เป็นความผิดร้ายแรง
ที่สมาชิกนำวัตถุระเบิดเข้ามาในสถานที่ราชการ
พร้อมกับมอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายไปพิจารณา
ดำเนินการกับนายมงคลกิจต่อไป
นี่ไงคุณคะเวลาเขาจะเอาเอกสารอะไรเข้ามาอภิปรายในสภาพผู้แทนราษฎร
เขายังต้องให้ฝ่ายเลขาของสภาพผู้แทนราษฎรตรวจเอกสารนั้นก่อนเลย

เออเนี่ยเป็นหลักฐานประเภทไหนอะไรยังไง
คุณเอาระเบิดเข้ามานี่โอ้โหยิ่งเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ
ขณะนี้สำนักงานเลขาธิการสภาพผู้แทนราษฎรยืนยันนะคะว่า
เครื่องตรวจวัตถุระเบิดของรัฐสภาสามารถใช้การได้
แล้วก็เครื่องดังกล่าวไม่ใช่เครื่องสำหรับตรวจสารตั้งต้น

ซึ่งคุณหมอสุกิตเนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่า
นายมงคลกิจเนี่ยอาจจะรับงานจากบริษัทเอกชนมาขายของ

นี่ไงประธานชวนบอกว่าไม่ได้ไง
คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้มันผิดกฎมันผิดวินัยไง
แต่เขาก็เขาก็บอกว่าเขาเป็นห่วงไง
เป็นห่วงว่าประเทศไทยไม่มีเครื่องที่มีประสิทธิภาพ